คุณผู้ชมช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าคดีใหญ่กันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนอาจจะลืมไปบ้างแล้ว
แต่ถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยจำได้แน่นอนสำหรับกรณี
เรื่องของเสียชูวงที่เสียชีวิตไป
ตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี ห้าแปด นะคะ

เสียชูวงก็คือคุณชูวงแทร่ตั้งนะคะ
ส่วนพันตรวจโทบัญญินก็คืออึ้งพากร

หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวทางครอบครัว

สืบสาวราวเรื่องกันไปจนปรากฏว่ามีหลักฐานที่แน่ชัด

ในเรื่องของการอุบัติเหตุที่ดูแล้วมันผิดปกติ
จนกระทั่งมีการออกหมายจับพันตำรวจโทบัญญินกับพวก

และในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เรื่องของการโอนหุ้นที่มันผิดปกติหรือว่าเรื่องโกงหุ้นนี่แหละ
ซึ่งพันตำรวจโทบัญญินตกเป็นจำเลย
ทีนี้ประเด็นที่เรื่องนี้มันกลับมาร้อนแรง
ก็คือว่ากำลังจะถึงวันพิพากษาอยู่แล้ว
พี่ชายของผู้พิพากษาที่ทำหน้าที่คดีนี้เสียชีวิตค่ะ
คือเหมือนถูกอุ้มไปถูกอุ้มฆ่าเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรโดยเฉพาะเนี่ย
ตอนนี้พอเจ้าหน้าที่เขาสามารถจับกลุ่มหนึ่งในทีมสังหารได้
แล้วเขาก็สารภาพว่าได้ทิ้งศพของพี่ชายผู้พิพากษา
ลงไปในแม่น้ำในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
นักประดาน้ำเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องระดมกำลังกันค้นหาร่างนะคะ
ช่วงสายของวันนี้ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจน้ำกว่าสิบนายร่วมกันปฏิบัติภารกิจ
งมแล้วก็ค้นหาร่างของนายวิราชัยสกุลตประเสริฐ
พี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตประเสริฐ
ซึ่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในสารอาญากรุงเทพใต้
อันนี้ดำน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ
อยู่ตรงจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาหมู่สามตำบลกลางแดดอำเภอนครสวรรค์
หลังจากที่งมค้นหาเมื่อวานแต่ยังไม่พบร่างของนายวิราชัย
ตามที่หนึ่งในผู้ต้องหาอ้างบอกว่านำร่างมาทิ้งไว้
เป้าหมายที่ชุดประดาน้ำเขาต้องการเนี่ยนะคะตามคำสารภาพ
ก็คือจะมีทั้งหมดสามถุงเพราะว่าร่างเนี่ยถูกแยกชิ้นส่วนนะคะ
ถุงแรกเนี่ยบรรจุชิ้นส่วนหัวและลำตัวค่ะ นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนของสะโพกอีกหนึ่งถุง
และชิ้นส่วนลำตัวอีกหนึ่งถุงซึ่งทั้งหมดถูกห่ออยู่ในถุงพลาสติกสีแดง
หุ้มด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นแล้วก็นำมาโยนไว้ริมแม่น้ำช่วงกลางดึก
เมื่อคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์ ก่อนการลงงมค้นหาก็มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
และตำรวจค่ะช่วยกันจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของนายวีรชัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นให้ช่วยเปิดทางเพื่อให้ค้นหาร่างเจอโดยเร็ว
และให้สามารถดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุได้ และครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับความยุติธรรมนะคะ
ทีมข่าวเราก็ได้ข้อมูลจากหนึ่งในชุดประดาน้ำบอกว่าสภาพพื้นที่จุดที่งมค้นหาจากตลิ่งลงไป
ห้าถึงสิบ เมตรเนี่ยมันเป็นทรายค่ะลึกลงไปอีกก็จะเป็นดินโคลน
ก็เลยเป็นอุปสรรคสำคัญในการมองเห็นใต้น้ำเพราะว่าน้ำมันจะขุ่น
อีกทั้งสภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้น้ำค่อนข้างแรง
ต้องใช้มือเนี่ยแหละค่อยไล่ควานหาแต่ละจุดอย่างละเอียดเพื่อสแกนพื้นที่
เมื่อวานนี้ทางนักประดาน้ำไล่ค้นหาไปได้รวมๆแค่สามร้อยเมตรนะคะ
และจะค้นหาต่อไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรไปสิ้นสุดอยู่ตรงจุดใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ทางตำรวจน้ำก็ยังมีการแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดแต่ละชุดใช้กำลังชุดละสองคน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยอมรับค่ะว่าการค้นหาค่อนข้างยากลำบาก คาดว่าถ้าหากมีการนำชิ้นส่วนกระดูกที่มีน้ำหนักกว่า สิบ กิโลกรัม
มาทิ้งจริงเนี่ยก็น่าจะถูกกระแสน้ำพัดออกไปไกลประมาณสิบเมตร
แต่เนื่องจากชิ้นส่วนถูกทิ้งตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะถูกกระแสน้ำพัดไปไกลมาก
ซึ่งชิ้นส่วนที่อยู่ในถุงพลาสติกก็เป็นไปได้ว่าอาจจะหลุดออกไปถูกน้ำพัดกระจายออกไปด้วย
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือบริเวณริมแม่น้ำหน้าวัดไซใต้ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งทีมประดาน้ำอาสาสมัครมูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์และอาสาสมัครกู้ภัยตาคลีเนี่ย
ก็ลงไปงมค้นหาของกลางที่เป็นวัตถุพยานค่ะโดยมีการนำเครื่องตรวจสอบวัตถุโลหะ
มาช่วยในการค้นหาให้ง่ายมากขึ้นและเป็นการขยายวงกว้างในการค้นหาได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้แหละค่ะตำรวจเองเขาก็มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
พันตำรวจโทบัญญินเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
เมื่อวานช่วงเช้านะคะผบตรรองผบตรก็นำกำลังไปจับกลุ่มพันตำรวจโทบัญญินแล้วก็พวก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่กองปราบอยู่ในเรือนจำในกองปราบเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชูมีรายงานสดเข้ามาจากกองบังคับการปราบปรามนะคะ
ถึงความคืบหน้าตอนนี้รายงานสดเข้ามาขอเชิญคุณจิรายุทธ์ได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับภรรยาของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะครับ
ยังคงเดินทางเข้ามาเยี่ยมตามช่วงเวลาที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
โดยเธอได้บอกว่าต้องการเดินทางเข้ามาให้กำลังใจสามีนะครับ
พร้อมกันนี้ตัวเธอแล้วก็ทางญาตินะครับได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัวบนชั้นศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ความเคลื่อนไหวที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาบริเวณชั้นหนึ่งของกองบังคับการปราบปรามเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
นางวราพรตั้งพากรเดินทางเข้ามาเยี่ยมพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ของจังหวัดนครสวรรค์หลายสมัยหลังถูกตำรวจกองปราบบุกจับเมื่อวานนี้
หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลังการอุ้มฆ่า
นายวีรชัยสกุลตะประเสริฐพี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตะประเสริฐ
ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นสามร้อยล้านบาทของนายชูวงศ์แซ่ตัง
ที่กำลังจะมีการพิพากษาในวันที่ยี่สิบมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
โดยนางวราพรภรรยาของพันตำรวจโทบัญญิน
มาติดต่อเพื่อขอเข้าเยี่ยมตามเวลาที่ได้รับอนุญาต
ให้สามารถเข้าเยี่ยมในช่วงเวลาเที่ยง
ขออภัยครับจนช่วงเวลาเที่ยงจนถึงบ่ายโมง

หลังจากที่พันตำรวจโทบัญญินถูกจับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้

ซึ่งส่วนมากจะเป็นการให้
ซึ่งส่วนมากนะครับจะเป็นการพูดให้กำลังใจกัน
อีกทั้งตอนนี้ทางญาติได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้
เพื่อใช้สำหรับการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลครับ
และส่วนคุณบรรยินได้เรียกร้องฝากถึง

ค่ะก็ญาติมาเยี่ยมอยู่แล้ว

ไม่พูดอะค่ะ เรื่องพยานหลักฐานต่างๆอะพอจะรู้รายละเอียดไหมคะเห็นว่ากล้องวงจรปิดคือจับภาพได้
เขายังไม่ได้ไปส่งสารเลยค่ะ

ตอบไม่ได้อะค่ะเดี๋ยวต้องรอว่าตำรวจเขาว่ายังไง
เบื้องต้นคือเตรียมหลักทรัพย์ไว้ไว้แล้วใช่ไหม

ที่ได้มีการนำตัวมาสอบปากคำ

หลังจากที่มีการรายงานว่าตำรวจจะนำตัวไปฝากขังช่วงบ่ายของวันนี้
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด
โดยจะครบกำหนดฝากขังบ่ายของวันพรุ่งนี้นะครับ

ตำรวจยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยหลังจากสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
จะมีการนำตัวทั้งสามคนมาควบคุมตัวไว้ที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อเตรียมนำไปขออำนาจสารฝากขังในวันพรุ่งนี้เช่นกันครับ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับพันตำรวจโทบัญญิน
และพวกจำนวนสามข้อหานะครับ
เพื่อให้ได้มาซึ่งฆ่าไทยโดยนวงเหนียวหรือกักขังบุคคลใด
ข้อหาซ่องโจรนะครับและสามข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนแล้วครับ
ครับคุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการนำตัวพันตำรวจโทบัญญินและพวกไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาแต่อย่างใดนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมข่าวเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่แล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเราจะรายงานให้ทราบทันทีครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ
ขอบคุณคุณจิรยุทธ์ด้วยนะคะสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดในคดีนี้เพิ่มเติมคุณผู้ชมยังคงติดตามได้